ทีนี้ไปที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนักเสี่ยงโชค
เขารวมตัวกันมาที่เดิมเลยค่ะ
ไปหาพญาบึ้งค่ะจะรออะไรล่ะจ๊ะ
ต้องมาแล้วนะคุณวันนี้ก็ยี่สิบสามแล้ว
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวออกแล้วนั่งว่าถัดไปวันที่สามสิบด้วย
มาไวต้องรีบนะใจร้อน
นี่คือที่เก่าที่เดิมบริเวณด้านหลังวัดโบดราชศรัทธานะคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลบังรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ตามนักเสียงโชคกันไปที่หลุมของพญาบึ้ง

ใช่เนี่ยบริเวณที่เดิมหลังวัดโบดนะนะ
คือพญาบึ้งตัวนี้ แปลว่าให้โชคกับชาวบ้านมาหลายงวด
คุณนึกออกไหมมันต้องให้มาหลายงวดเขาถึงกลับไปซ้ำ ถ้าเกิดว่ามันลองไม่ถูกเ เขาจะกลับไปเหรอ เออ อืม ก็ส่วนใหญ่ติดอกติดใจก็ชอบไปซ้ำกันทั้งนั้นน่ะ อ มก็ถ้าเป็นร้านอาหารที่อร่อยเราก็ต้องไป ใช่คุณเคยไปซ้ำ ไหมื

การเสี่ยงทั้งหมดห้าครั้ง นี่ออกมาเป็นแบบนี้ได้มาเป็นห้าใบแบบนี้ ห้าครั้งเหรอ
คือเขาก็ใส่ลงไปทั้งหมดสามชุดนะก็ออกมาเป็นแบบนี้

ไม่รู้ว่าเลขถูกอกถูกใจตรงใจใครหรือเปล่าอืมแต่ก็

แต่ก็ คือเราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าพญาบึ้งเนี่ย
เราก็เคยตามดู เราเคยตาม
ทุกครั้งเราตามกันบ่อยสุดท้ายหน้าบึ้งเลยนะ
แต่ก็มีคนเคยได้โชคจริงนะเขาถึงวนกลับไปหลายครั้งเนี่ย
คุณเห็นไหมเขาเอาม้วนกระดาษมาแบบนี้เขาจะมีเลขศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้าทั้งหมดเนี่ยสามชุด
มันก็คงมีวิธีการของเขาน้องใบตองมันต้องมีการมาจับคู่จับ อะไรกันยังไง
ไปโยงมา เออโยงไปโยงมาซึ่งเราไม่รู้จริง
ใช่ก็ไม่รู้ว่าเอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะคะ